ตามความคืบหน้าคดียิงเพื่อนบ้านตายแล้วก็แทงลูกชายเขาเจ็บนะคะ
ในท่อค่ะเพื่อนบ้านที่ประวัติก็ไม่ธรรมดาเลย
เสพยาด้วยเลี้ยงไก่ชนบังหน้าอุ้ยหลายสารพัดเลยนะคะ
ล่าสุดญาติเนี่ยเป็นคนจับมามอบตัวเองเลยที่โรงพักค่ะ
ย้อนเหตุการณ์ก่อนแล้วกันนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
สี่สิงหาคมนะคะห้าโมงสี่สิบห้านาที
ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง
นายมนตรีชูเกลี้ยงเจ้าของบ้านเนี่ยถูกยิงเข้าที่ลำตัวแล้วก็ชายโครงขวา
นายอนุรักษ์ชูเกลี้ยงลูกชายเนี่ยถูกมีดปลายแหลมเข้าที่มือซ้ายและชายโครงขวา
ค่ะกู้ภัยป่าพยอมเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลศรีบรรพฤษแต่ว่านายมนตรีเสียชีวิตนะคะ
ส่วนนางจิดาภาค่ะลูกสะพ้ายก็ฟกช้ำจากที่เข้าไปช่วยนะคะ
คนก่อเหตุคือนายวีรศักดิ์ออดขาวหรือในท่อคนนี้ค่ะ
หลังจากก่อเหตุก็หลบหนีทางไปทางเนินเขาของหมู่บ้าน
ตำรวจก็กระจายกำลังตามจับกันอยู่
หนีไปสองวันล่าสุดวันนี้ญาตินำตัวในท่อมมามอบตัวนะคะ
กับผู้กำกับการสพป่าพยอม
ทอกรับสารภาพบอกว่าเขายิงนายมนตรีจริง
ปืนทิ้งไว้ที่หุบเขาบนเนินเขาอะค่ะ
แล้วก็พยายามสังเกตสีหน้าท่าทางว่าเอ๊ะ
ดูกังวลเขาดูเครียดไหม
จากรายงานเห็นบอกว่าดูไม่ได้เครียดนะคะ

เขาสงสัยว่าคนตายนายมนตรี

เขาน่ะสงสัยว่า

มาชอบพอมายุ่งเกี่ยวกับเมียเขา

กับคนตายนี่สักสองเดือนได้
จริงก่อนหน้านั้นมีการนัดเคลียร์กันแล้วนะคะ
เคลียร์ปัญหาจนเรื่องมันยุติไปแล้ว
แต่ในโทกเหมือนน่าจะยังแบบปักใจ

ก็เลยไปก่อเหตุยิงเขาตายเนี่ยค่ะ

ในชั้นพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
เพราะหวั่นความปลอดภัยก็เดี๋ยวจะฝากขังสารพรุ่งนี้เลยนะคะ
อย่างที่บอกว่าในท่อประวัติเขาก็ไม่ธรรมดา
มีพฤติกรรมเลี้ยงไก่ชนบังหน้าเพื่อปิดบังเส้นทางการเงิน
เพราะเขาคือผู้ค้ายาบ้าค่ะ

รับซื้อจากผู้ค้ารายใหญ่แล้วเอาไปขายให้วัยรุ่นในหมู่บ้าน

แล้วก็มีพรบออาวุธปืนในปีหกสี่

ญาติญาติก็นำศพนายมนตรีมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะคะ
ทำกลางความเสียใจของลูก
รวมถึงญาติพี่น้องเองก็ยังทำใจไม่ได้ ครับ
พ่อของนายมนตรีผู้ตายก็บอกทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกครอบครัวไม่มีใครทำใจได้สักคน
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันจะไม่ให้อภัยในทอก
และขอให้ตำรวจดำเนินคดีจนถึงที่สุดเลยค่ะ
ไปไม่ได้ผมไม่ให้อภัย ผมตัดใจไม่ได้
จับมาก็ดำเนินคดีจนถึงที่สุด ครับผม ต้องการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีถึง
ทางด้านนายอนุรักษ์ลูกชายคนตายนะคะที่ก็โดนแทงไปเหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาเองก็เจ็บเพราะถูกในทอกแทง
เขา ไม่คิดว่าเหตุผลที่ในทอกอ้างว่าพ่อเขากับเมียในทอกจะไปชอบพอกันเป็นความจริง
เพราะพ่อเขาก็มีแฟน
และที่สำคัญที่สุดคือในทอกอะ

เมายาทีไรก็ชอบมาหาเรื่องพ่อเขาทุกที
เขาคิดไปเองครับเขาเขา
เหมือนเขาหลอนยาคนเตี๋ยวบ้าน
คือก็รู้กันหมดว่าเขาเป็นคนหลอนยาครับ
ก็คิดไปเองว่าพ่อเมียเขาแต่ว่าแต่ว่าพ่อ
มีแฟนของเขาอยู่แล้วแฟนของเขาก็อยู่ด้วยครับมาด้วยครับ นี่ลูกชายคนตายก็บอกนะคะว่าตอนนี้เขากับภรรยาและน้องนี่ไม่กล้าอยู่ที่บ้านเลย
เพราะว่ากลัวจะไม่ปลอดภัยค่ะเมื่อวานไปเก็บของแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอว่าบ้านถูกงัดนะคะเลยย้ายไปอยู่กับญาติที่ต่าง